คุณผู้ชมครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่ระยอง
รถสูงเนี่ยนะรถที่มันสูงเนี่ย
ผมบอกแล้วว่ามันมองไกลดีมองใกล้ไม่ดี
รถเก็บขยะคุณผู้ชมคุณพระราพร
เหมือนจะทับอะไรบางอย่าง
ทับบางอย่างจริงคุณยายอายุแปดสิบปีครับ
เหตุเกิดเมื่อช่วงสายตอนสิบเอ็ดโมงครับ
บนถนนซากมหาดนะครับอำเภอเมืองระยอง
ในที่เกิดเหตุรถเก็บขยะจอดอยู่นะครับ
แล้วใต้ท้องรถเนี่ยนะครับบริเวณล้อหลังฝั่งซ้าย
พบศพคุณยายมีปลดปลิดอายุแปดสิบปี
ถูกล้อทับร่างเสียชีวิตครับคุณผู้ชม
นี่คือคุณยายตอนยังมีชีวิตอยู่ฮะ
หลานของผู้ตายเล่าบอกว่ายายชอบออกจากบ้าน

ทางบ้านเตือนหลายครั้งแล้วยายรถมันเยอะอันตราย
สุดท้ายสิ่งไม่อยากให้เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นจริงครับ
นายสุรศักดิ์ชาขันตรีคนขับรถเก็บขยะเล่าบอกว่า
เขาเนี่ยขับรถก็เก็บขยะตามจุดเก็บขยะตามจุดเก็บขยะตามจุดไป
พอไปถึงที่เกิดเหตุนะครับก็เก็บขยะตามปกติ
พอเก็บขยะเสร็จปั๊บเด็กยกถังขยะส่งสัญญาณ
ลูกพี่ไปเขาก็ออกรถ
เขายืนยันว่าเขามองซ้ายมองขวาดีแล้วมั่นใจว่าปลอดภัย
ก็เลยออกรถแต่พอขยับรถไปได้นิดเดียว
ปึ๊ก ทับอะไรอะลงมาดูครับโอ้โหเห็นร่างผู้ตาย
คุณสุรศักดิ์บอกไม่ได้ตั้งใจจริงฮะ ขยะอยู่ตรงนี้ครับ ทีนี้ ได้ยินยายอยู่นู่นแต่ว่าลูกน้องว่าหมดแล้วที่ไปผมมองกระจกไม่เห็นยาย ผมบอกว่า ยายแกก็เลย มาเกี่ยวกับรถแล้วก็
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณยายด้วยนะคะ